หลายคนโฟกัสไปที่หนุ่มหมากปริน
เอ๊ะเขาจะมีเซอร์พงเซอร์ไพรส์ขอแต่งงแต่งงานหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อวานนี้บอกได้เลยคำเดียวนะคะว่า
น่ารักมากบรรยากาศของงานเมื่อวานนี้นะคะ
คือทำให้เราได้ยิ้มตามจะไม่ให้ยิ้มตามได้ยังไง
แฟนเขาอวยพรกันว่าอย่างนี้ค่ะ
ปีที่ผ่านมามีเรื่องดีและไม่ดีวนผสมกันไป

และด้วยตัวตนของบีที่น่ารักร่าเริงสดใส
จึงทำให้มีคนรักสนับสนุนและคอยช่วยเหลือ

ขอให้บีเจอแต่สิ่งดีคนดีเรื่องราวดี
มีคนรักและพร้อมสนับสนุนทุกด้าน
อันนี้คือสิ่งที่บีหมากปรินเขาโพสต์เอาไว้ให้กับคิมเบอร์รี่นะคะ

บอกว่าขอต้อนรับสู่เลขสามก็ยังไม่หยุดเติบโต
เป็นปีแห่งการสร้างสะสมเก็บทุกประสบการณ์
ขอให้ได้ใช้เวลาดีร่วมกัน
และจะอยู่ข้างกันแบบนี้ตลอดไป
โตไปเรื่อยด้วยกันนะครับ
แต่ว่ารูปบรรยากาศในงานวันเกิดเขาเมื่อวานโอ้โห
ใช่หลายคนลุ้นเหมือนเชอรี่เลย
บอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหรือเปล่า

แต่อ่านแค่นี้คุณผู้ชมสัมผัสได้เลยนะว่าคู่นี้เขารักกันมากขนาดไหน
และอยากจะให้ดูคลิปที่แปะมากับคำอวยพรสุดหวานคลิปนี้ค่ะ

คุณผู้ชมดูคลิปที่หมากเขาโพสต์อวยพรบีสุดที่รัก
เนี่ยเนาะรักไม่ได้แกล้งนะใช่ไหม
หรือคลิปนี้เป็นสิ่งที่หมากบอกเอาไว้ว่าตัวตนของบีเป็นคนน่ารักสดใสหรือเปล่า
เนี่ยก็น่าสดน่ารักดีสดใสดีนะคะ
ซึ่งโพสต์นี้ของหมากเองก็มีพี่น้องในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับ
เข้ามาร่วมอวยพรกันเยอะเลย
ข้อความที่โพสต์ว่าน่ารักแล้วใช่ไหม
บรรยากาศที่เชอรี่บอกไปบอกเลยว่าน่ารักมากขึ้นไปอีก
เพราะนอกจากจะได้เห็นช็อตหวานของเจ้าของวันเกิดกับหวานใจแล้ว
งานนี้ยังเรียกว่าเป็นการรวมตัวพระเอกของสาวคิมเบอร์รี่เลยก็ว่าได้นะ

เจมมาเอ่ยณเดชนคูกิมิยะเอ่ย
รวมไปถึงพระเอกตัวจริงทั้งในจอและนอกจออย่างมากปริน

เมื่อกี้เราพูดถึงณเดชน์ไปใช่ไหม
ต้องบอกว่าณเดชน์ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
เขาควงยายามาร่วมเบิร์ตเดย์ปาร์ตี้เพื่อนรักด้วยเช่นกันนะจ๊ะ

เลิมฉลองครบรอบสามสิบปีของสาวคิมกันหน่อยจ้า

จริงนะ ขอแต่งงานอะไรอย่างนี้
ฉันไม่ได้ลุ้นตอนน้องคิมเนี่ยดึงเงินนะ

เดี๋ยวรองานหน้าวาเลนไทยยังมี
ส่วนคน